คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของอากาศร้อน

ไม่ได้มีแค่ญี่ปุ่นกับเวียดนาม

ตอนนี้ทางยุโรปก็มีหลายประเทศที่ประสบปัญหานะครับ
กรีสอากาศที่ร้อนและแห้งแรง
ทำให้เกิดไฟป่าครั้งร้ายแรง
มีผู้เสียชีวิตแล้วเกือบห้าสิบศพ

แม้จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาตามปกติ
แต่บรรยากาศที่นั่นดูคลุมเคลือผิดจากวันอื่น
ปกคลุมด้วยหมอกควันจากไฟป่า
ห่างจากเมืองหลวงเพียง ห้าสิบ กิโลเมตร
และนี่คือภาพจากบนทางด่วนบนเส้นทาง
ตัดผ่านเขตที่กำลังเผชิญไฟป่า

ไฟได้ลุกลามพื้นที่ข้างทางด่วนรุนแรง
ควันจากไฟส่งผลกระทบ
ทัศนวิสัยโดยตรง
แม้ไฟป่าในกรีซจะเกิดขึ้นจนแทบจะเป็นเรื่องปกติ
แต่ครั้งนี้มีความรุนแรงกว่าครั้งก่อน
ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วเกือบ ห้าสิบ ศพ
บาดเจ็บอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย
โดยไฟป่ายังลุกลามเผาบ้านเรือนและทรัพย์สินของประชาชนด้วย
ทำให้นี่เป็นเหตุไฟป่าที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษ
นายอเล็กซิสซีปราสนายกรัฐมนตรีกรีซ
ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่ประสบภัย
พร้อมระบุว่าจะทำทุกวิถีทาง
เพื่อควบคุมเพลิงแม้สภาพอากาศจะไม่เอื้ออำนวย
เขาบอกต่อผู้สื่อข่าวว่าแม้สภาพอากาศจะเลวร้าย
แต่รัฐบาลจะทำทุกทางที่มนุษย์ทำได้เพื่อควบคุมเพลิง
โดยรัฐบาลกรีสได้ร้องขอให้ชาติในยุโรปส่งความช่วยเหลือ
โดยเฉพาะการขอความร่วมมือส่งเฮลิคอปเตอร์และนักผจญเพลิงเข้าช่วย
โดยในตอนนี้มีทั้งอิตาลีเยอรมนีโปแลนด์และฝรั่งเศส
ที่ส่งทั้งเครื่องบิน ยานพาหนะและบุคลากรช่วยดับไฟป่าแล้ว
นอกจากนี้ยังมีสเปนและไซปรัสที่กำลังส่งกำลังมาเพิ่มเติม
ขณะที่สถานการณ์แวดล้อมยังไม่เอื้ออำนวยให้การควบคุมเพลิงทำได้โดยง่าย
เนื่องจากยังมีลมแรงในพื้นที่ไฟป่า ประกอบกับอุณหภูมิที่สูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส
ทำให้นอกจากการควบคุมจะทำได้ยากแล้ว หลายฝ่ายยังกังวลว่า
มีกลุ่มไฟป่าเกิดใหม่ในบางจุดซ้ำเติมขึ้นมาอีก
กรีซเคยเผชิญไฟป่าร้ายแรงเมื่อปี สองพัน
โดยในตอนนั้นเกิดขึ้นทางตอนใต้ของประเทศ และทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า หกสิบ ศพ
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน